มาค่ะ กลับมาเบรกนี้ค่ะ จะบอกว่าพามามวนซืนน้ำกันนะคะ
เพราะว่าอะไรเมื่อคืนนี้ค่ะแฟนคลับของเสียงอีสาน
รับรองว่ามันแน่นอนแม่นกน้อยเขาทำการเปิดแสดงไลฟ์สด
แบบกลุ่มปิดนะคุณผู้ชมและที่สำคัญเสียงอีสาน
อันล็อกเก้าเก้าส่งต่อความสุขให้พ่อแม่พี่น้อง
ตำนานก็คือตำนานตำนานมากยิ่งขึ้นกับชุดนี้
คุณค่ะเขาบอกไปเลยผ้าเนี่ยเขียวขนาดนี้
จัดมา สิบห้า เมตรเนาะ
เมตรเลยเหรอ อันนี้คุมได้ทั้งเวทีเลยนะ

ดูเข้าไปไม่อลังการตรงไหน
เอาปากกามาวงจ้ะคุณผู้ชม
นี่คือตำนานขนาดแท้แม่นกน้อยเสียงอีสาน
กับชุดโชว์หมอลำที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของแม่ค่ะ
ลังการแค่ไหนคุณผู้ชมดูค่ะดู
ผ้าขยาวนะคลุมเวทีขนาดนี้เลย
นี่บันเทิงไทยรัฐค่ะได้รับการเปิดเผยจากทีมงาน
ว่าชุดนี้สิบห้าเมตรบอกไปแล้ว
เนรมิตเป็นชุดให้แม่นกน้อยใส่โชว์
เขาบอกว่าเป็นนางพระยาไพร
นี่ไงสีเขียวมันก็ต้องเป็นต้นไม้ไพรอย่างนี้แหละ
เนี่ยนะใส่ชุดนี้เล่าเรื่องราวการเดินทาง
ของมโนราที่ต้องจากลาคนรักไป

เดียวกันว่าสมศักดิ์ศรีของวงเสียงอีสาน
คุณผู้ชมซึ่งผลตอบรับของโชว์นี้นะคะ
นอกจากจะมีสายเลือดใหม่สมาชิกเสียงอีสานแล้วนะคะ
โดยเฉพาะคุณผู้ชมเรื่องราวเล่าขานตำนานของปาจิตออนพิมพ์
เล่านิดนึงปาจิตออนพิมพ์เป็นนิทานประจำถิ่น
ฉบับตำนานเมืองพิมายเขา
นำมาแสดงในรูปแบบของหมอลำนี่แหละ
แล้วก็ความพิเศษของโชว์เมื่อคืนที่ผ่านมานะ
เห็นจะหนีไม่พ้นนี่การหวนคืนเวทีเสียงอีสาน
ของเต๋าภูสินค่ะเป็นแฟนให้การต้อนรับอบอุ่น
โอ้โหคุณผู้ชมมาไล่สังเกตดูสักหน่อย
ท่วมคอไปเลยจ้า
แล้วต้องบอกว่าเป็นการกลับมาของเพลงคู่กับแม่นกน้อยเนี่ย

ตอนเด็กเนี่ยเด็กชายเต๋าเคยร้องกับแม่

มวลอิหลีซื่นอกซื่นใจ เอฟ ซี จริงจ้า
ซึ่งแม่นกน้อยค่ะก็ตัดชุดให้เหมือนกับชุดเดิมนะ
ที่เคยใส่ขึ้นเวทีกับน้องเต๋าเนี่ยยี่สิบปีที่แล้ว
แม่ก็คือแม่คุณผู้ชมแม่คือตำนานที่ฆ่าไม่ตาย
แม่นกน้อยในวันนี้ยังยืนหนึ่งบนเวทีหมอลำ
ไม่ต่างจากเมื่อยี่สิบปีที่แล้วค่ะคุณผู้ชม
สมัยเปลี่ยนไปสถานการณ์เปลี่ยนค่ะ
แต่หน้าที่ในการสร้างความสุขไม่เคยเปลี่ยนยังเหมือนเดิมนะคะ

เขาผู้งามเบาได้กะโฮมกะเฝ้า ฝ่ายพวกแดนเซอร์สาวนี่เงาหงอย
ใจเหลือเกิน
หลังจากร้องเสร็จก็มีภาพแห่งความประทับใจนะคะ

ก้มกราบงามๆแม่นกน้อย

ที่เป็นต้นแบบในการเป็นศิลปินของเต๋านะคะ

คำที่บอกว่าแม่ก็คือแม่
ยืนหนึ่งนะคะแล้วก็สร้างความสุขนะคะ
แบบนี้ยาวไปเลยเนาะค่ะ